คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีฆ่ายกครัวห้าศพกันหน่อยนะครับ
คนที่ทำก็ไม่ใช่ใครเป็นลูกเขยของบ้านนี้
ไปฆ่าพ่อตาแม่ยายภรรยาพร้อมลูกในท้อง
หลังจากจับได้แล้วเขาไม่กล้าเอาตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ในจุดเกิดเหตุเพราะว่าหวั่นว่าจะถูกรุมประชาธรรม
เลยมีการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเขาก็เล่าวันที่เกิดเหตุ
เขาต้องการจะไปทวงทรัพย์สมบัติมูลค่าสามสิบล้านจากครอบครัวภรรยา
ให้พ่อตาโอนให้แต่ไม่ยอมโอนแต่มีเสียงของภรรยา พูดขึ้นมาว่า
แน่จริงก็ยิงสิมีการท้าทายแบบนี้ก็เลยยิงตามคำท้าทายนั้น
ทั้งหมดเสียชีวิตไปห้าศพด้วยกันค่ะนะฮะก็เป็นประเด็นเรื่องของสมบัติมูลค่าสามสิบล้าน
ตามที่มีคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำตัวนายธีรพลปิ่นอมรหรือว่าปุ๊ผู้ต้องหายิงภรรยาพร้อมครอบครัว
เสียชีวิตห้าศพไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ด้วยการจำลองเหตุการณ์ที่กองบัญชาการกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิตถ์
เพราะว่าตำรวจไม่กล้านำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนในจุดที่เกิดเหตุ
เพราะว่าหวั่นว่าจะถูกรุมประชาธรรมจากชาวบ้านเลยตัดสินใจเปลี่ยนสถานที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนการเริ่มการทำแผนพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติได้ซักถามปมการสังหารโหดในครั้งนี้จากในปุ๊
คุณผู้ชมมาฟังคำสารภาพจากนายปุ๊นะครับ
ปุ๊สารภาพว่าเดิมทีเนี่ยเขาขับรถมาที่บ้านของพ่อตาก่อนต้องการจะไปง้อเมียก็คือนางสาวกัญญาพัฒน์กิ่งแก้ว
แต่ว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยภรรยาเนี่ยยืนยันเลิกอย่างเดียวไม่คืนดี
ปุ๊กก็เลยถามไปว่าถ้าจะเลิกต้องคืนของทั้งหมดที่เขาให้ไปมาให้หมด
และก็ตั้งใจบอกให้พ่อตาให้เซ็นเอกสารโอนทรัพย์สินทั้งหมดกลับคืนมาให้

หลังจากนั้นกัญญาพัฒน์คือภรรยาพูดขึ้นมาว่าไม่ให้ใครทั้งนั้น
ปุ๊เนี่ยถ้าจะเข้ามาที่บ้านอีกนะจะแจ้งความฐานบุกรุก
ฝั่งพ่อตาก็พูดขึ้นไปต่อว่าถ้าจะพังเนี่ยก็ให้มันพังไปวันนี้
สมบัติถ้าอยากได้ไปฟ้องเอาเองนะฮะ
ปุ๊กก็บอกว่าถ้าไม่เซ็นวันนี้จะยิงนะ
กัญญพัฒน์ภรรยาก็พูดขึ้นมาตะโกนใส่บอกว่าถ้าแน่จริงก็ยิงเลย
นี่แหละคำนี้ฮะมันเหมือนเป็นการท้าทายแล้วจุดเดือดอะ
มันก็เหมือนกับไม่ไหวแล้วเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วอะค่ะ
แล้วปุ๊เขาถือปืนอยู่ไงพอภรรยาพูดว่าถ้าแน่จริงก็ยิงเลย
ปุ๊กก็หันกระบอกปืนไปใส่ที่พ่อตาก่อนแล้วยิงใส่พ่อตาจนล้ม
หลังจากนั้นนางกัญญพัฒน์เองก็ถูกยิงแล้วก็ไปไล่ยิงคนอื่นในบ้าน
ขับรถไปยิงต่ออีกทั้งหมดห้าศพด้วยกันค่ะนะฮะตอนนั้นเนี่ย
เขยเขายืนดูเหตุการณ์อยู่ในบ้านเขาก็คว้าปืนไปยิงใส่ในปุ๊หนึ่งนัด
นายปุ๊กราดยิงใส่คู่เขยไปโดนที่มือบาดเจ็บไปหนึ่งนัด
แต่กระสุนหมดนายปุ๊กก็เลยหลบแล้วก็วิ่งเอากระสุนใหม่ที่รถ
พอกลับไปพบว่าคู่เขยขับรถหนีไปแล้วนะฮะตอนนั้นเนี่ยในปุ๊ไม่ได้สนใจภรรยาแล้วนะครับ
แต่ก็เดินไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าตายหรือยังเห็นพ่อตายังมีชีวิตอยู่
ลักษณะนอนคว่ำหน้า ยังไม่ตาย คือพ่อตายังไม่ตาย
ตอนนั้นเนี่ยพ่อตายังพูดได้และประโยคสุดท้ายก่อนที่พ่อตาจะจบชีวิตเนี่ย
พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเซ็นให้ ยังคงพูดได้
เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำไมพ่อถึงไม่พูดแบบนี้ตั้งแต่แรก
จะได้ไม่เกิดเรื่องแล้วก็ยิงใส่พ่อตายิงใส่ภรรยาจนหมดแม็กซ์เลยนะคะ
สุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งคู่นะฮะถึงแม้บอกว่าพรุ่งนี้จะโอนให้
ก็ไม่ทันแล้วนะสุดท้ายแล้วก็ไปก่อเหตุ
ลงมือยิงอีกสามศพที่บ้านของแม่ยายคุณผู้ชมไปฟังเสียงปุ๊พูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เขาบอกว่าเขาว่าเอาพังก็พังกันไปเลยอย่างเงี้ยพ่อตาบอก
อยากได้มึงก็ไปฟ้องเอาฝั่งน้องเมียถือจอบเดินเข้ามาผมก็
ผมก็ชักปืนขึ้นมาแต่ผมยังพูดอีกคำนึงว่า
ผมยังไม่ได้ยิงนะผมชักปืนผมว่าตกลงมึงจะเอายังไง
เพราะว่าแต่ก่อนทะเลาะกันแค่ไหนผมก็ไม่เคยยิง
เห็นครับพอผมชักผมก็ไม่พูดเลยผมก็ยิงใส่พ่อตา
ทำท่าหญิงหญิงใส่เข้าตา ฮะ
พ่อไม่พูดอย่างนี้ ทำไมไม่พูดอย่างนี้
ยิงก็ยิงเมียครับแล้วก็ขึ้นรถ ขับรถวนไป
อืมนะฮะ
ส่วนบ้านอีกหนึ่งหลังที่พาที่เขาขับรถไปนะฮะ
ปุ๊กก็บอกว่าอารมณ์พาไปพาไปทำให้ก่อเหตุ
เพราะว่าเขาเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าหากจะฆ่านางกัญญพัฒน์เนี่ย

สุดท้ายตัดสินใจไงขับรถไปบ้านหลังที่สอง
เป็นบ้านของนางน้ำผาเป็นแฝดของแม่ยาย

ตอนนั้นเขาก็นั่งกันอยู่เหมือนกับดื่มเบียร์กันอยู่
ถูกต้องนะฮะพอไปถึงนายปุ๊กก็ผลักประตูเข้าไป

ต่อไปก็ยิงแม่ยายคือน้ำพึ่ง

ซึ่งอยู่ในบ้านก็กระโดดทางหน้าต่างหลบหนีไป

ค่ะคือในเกียงกับในกุ้งก็นั่งดื่มเบียร์ด้วยกัน
แล้วคือเขาบอกนะว่าเห็นเลือดกระเซ็นมาโดนฝาผนัง
จังหวะนั้นคือเขาก็ต้องแกล้งตายก่อน

นางกระหนกวันซึ่งเป็นพี่สาวของแม่ยาย

จนนางกระดกวันเสียชีวิตแล้วก็ขับรถหลบหนีไป

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
หลังทำแผนเสร็จตำรวจก็แจ้งข้อหาปุ๊ไปห้าข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พกพาอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้นก็นำปุ๊ไปฝากหางต่อสารจังหวัดอุตรดิษฐ

ใช่ค่ะส่วนศพผู้เสียชีวิตทั้งห้าราย
วันนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจนะคะสองวัดค่ะ
ที่วัดเกาะวารีคือที่วัดเกาะวารี
จะมีพิธีชาปนกิจสามศพก็คือ
พ่อตาแม่ยายรวมถึงภรรยา
ส่วนอีกวัดหนึ่งก็คือที่วัดบ้านดง

นางน้ำผากับนางกระหนกวันนะคะ

มันยังมีคดีเก่าอีกคดีหนึ่งด้วยนะ
เรื่องของการช่อกงเงินบาทหลวงที่ชนบุรี
คือตอนนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ในปุ๊เขาก็พูดถึงเรื่องการ

เงินมันอยู่ในบัญชีสามสิบห้าล้าน
แต่ทีนี้ไม่สามารถถอนออกมาได้
เพราะว่าคนในครอบครัวเขามีประเด็นเรื่องยาเสพติด
เขาก็เลยไปขอยืมเงินบาทหลวง

ทีนี้บาทหลวงใจอ่อนให้ยืมเงินไป
แต่พอการทวงคืนเนี่ย

บาทหลวงก็มีการไปตรวจสอบเรื่องที่ดินนี้
ปรากฏว่าอ้าวก็ไม่ใช่ของนายปุ๊จริง
แล้วเรื่องนี้ก็มีการแจ้งตำรวจแล้วด้วย
อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งข้อหาเพิ่มเติมนะคะ
เรื่องของการเอาเงินสามสิบกว่าล้านของบาทหลวงไปนะคะ
คำถามคือทำไมปุ๊ถึงมีเงินมากมายขนาดนั้น

ให้ทางด้านครอบครัวของภรรยาหมดเลย
คุณคิดดูสิบ้านสักทองไม้สักทอง

ที่เป็นของพ่อตาที่เสียชีวิต

มาสร้างมาทำแล้วเป็นบ้านหลังใหญ่

ที่บอกให้เอารถเครนมาแล้วก็สร้างเป็นบ้านเนี่ย

รถให้แปดคันสิบคันแบบนี้นะ
แล้วพอเลิกกันปุ๊บก็บอกว่าเอาทุกอย่างที่ผมให้

ก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องของสมบัติสามสิบล้าน

ถ้าไม่ยอมคืนดีต้องคืนทุกอย่างให้กับปุ๊ให้หมด